เพื่อเป็นการยกย่องว่าสังคมยังมีคนดีอยู่อีกเยอะเลยนะครับ
ไปดูคนดีคนแรกกันก่อนนะครับ
ก็คือคุณพี่บุญเลิศศรีเงินนะครับ
นะฮะที่คุณเกียรติศักดิ์สุวรรณเพชรอายุสี่สิบสองปี
เจ้าหน้าที่รอปภของบริษัทเก็บได้
บริเวณลานจอดรถโรงพยาบาลสกลนคร

เจ้าของก็คือนางสาวกระหนกวันบวรรัตนธรรมนะครับ
หลังมีตำรวจตรวจสอบรหัสเครื่องกับกล่องโทรศัพท์เบอร์
รศัพท์แล้วก็รูปถ่ายเจ้าของเครื่องในโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว
นะครับก็ยืนยันว่าเป็นเจ้าของตัวจริง
เจ้าของโทรศัพท์เล่าว่าช่วงเย็นวานนี้นะคะ
ขณะขับรถรับย่าบริเวณลานจอดรถโรงพยาบาลสกลนคร

ใกล้ประตูคนขับหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ

ตัวเองก็ลืมไงงงหายไปเมื่อไหร่นะ

เพิ่งรู้ตัวว่าโทรศัพท์หายไป

จนกระทั่งไปพบในโซเชียล
มีการประกาศหาเจ้าของโทรศัพท์ที่ทำหล่นอยู่ในโรงพยาบาล
โดยมีเจ้าหน้าที่รอปภโรงพยาบาลสกลนคร

เน้นย้ำชื่อคุณพี่เจ้าหน้าที่รอปภกันซะหน่อย
คือคุณพี่เกียรติศักดิ์สุวรรณเพชรนะครับ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรอปภของบริษัทนะครับ
เจ้าของบริษัทรอปภก็เลยติดต่อให้เจ้าของโทรศัพท์
มารับคืนไปที่สถานีตำรวจภูทรเมืองสกลนคร
เสียดายนะครับที่เจ้าของโทรศัพท์ไม่ได้เจอ
พี่รอปภที่เก็บโทรศัพท์ได้ตัวต่อตัว

แต่ก็ฝากขอบคุณผ่านเจ้าของบริษัทรอปภ.
พร้อมกับมอบสินน้ำใจตอบแทนการทำความดีด้วยครับ อ่าเป็นอีกหนึ่งคนดีนะคะที่เราจะยกย่องนะคะ ครับ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งพื้นที่มีคนดีเหมือนกัน
คนดีศรีภูเก็ตเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเหมือนกัน
แต่คนนี้เป็นรอปภสาว

ใช่ค่ะชื่อคุณแมะดะมาแต่ฮะนะคะ

ในศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองนะคะ

และภายในมีเงินสด สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ
คุณแม่ดาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงบ่ายของวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา

เหลือไปเห็นรถเข็นคันหนึ่ง
ภายในมีกระเป๋าสีน้ำตาลวางอยู่ด้วย
ตรวจสอบพบเงินสดจำนวนมาก
ก็ได้แจ้งหัวหน้างานแล้วก็ประกาศตามหาเจ้าของตามไม่นานสิบนาที
มีชาวต่างชาติมารับกระเป๋าเดินทางคืน
พร้อมมอบเงินเป็นสินน้ำใจให้กับคุณแม่ดะด้วยนะคะห้าร้อยบาท
คุณแม่ดาบอกว่าไม่ได้อยากได้เงินจำนวนมาก
เก็บไว้เพราะคิดว่าเจ้าของคงเดือดร้อน
เพราะว่าเป็นเงินที่มีจำนวนค่อนข้างมาก
จึงรีบนำส่งหัวหน้างานให้ประกาศตามหาจนเจอเจ้าของค่ะ
คุณนเรศจันทลักษณาผู้จัดการฝ่ายระบบ ศูนย์การค้าจังซีลอนป่าตองนะคะ
เป็นตัวแทนผู้บริหารมอบประกาศเกียรติคุณให้กับนางสาวแมะดะ
เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำความดีและเป็นแบบอย่างให้กับคนในสังคมต่อไปค่ะ โอ้ต้องชื่นชมกันด้วยนะครับคนดีแบบนี้